ดูเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยานะครับ
คือเพิ่งจะคบหาดูใจกันแต่ก็เกิดเหตุการณ์หึงโหดซะแล้ว
สามีระแวงภรรยาจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่า

ทะเลาะกันกระทืบจนสลบ
ตอนแรกคิดว่าสลบอย่างเดียวนะครับก็ออกไปข้างนอก
กลับมาดูภรรยาอีกทีอ้าวพบว่าตายแล้ว
ตายแล้วจะทำยังไงล่ะ จะเผาทำลายศพทิ้งซะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตัวสามีก็กลัวความผิด
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบศพ
ในที่สุดตำรวจก็ตามรวบตัวสามีรายนี้ไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพกลางดงที่นครราชศรีมา
ได้รับแจ้งพบศพอยู่ในสวนแก้วมังกรริมถนน
สายบ้านปางอโศกวัดหลวงปู่กวัก
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกลางดงอำเภอปากช่องนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวเกษรพุทธไทยสงฆ์อายุ สามสิบสอง ปี
สภาพศพมีร่องรอยถูกทำร้ายที่หน้าผากขวา
ตาขวาบวมปิดใบหน้าแล้วก็หน้าอกก็มีรอยเขียวช้ำ
ศีรษะด้านหลังบวมปูดแล้วครับ
เสื้อผ้ามีรอยถูกไฟไหม้แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในป่าริมถนน
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ชีพ
เทศบาลตำบลศรีมามงคล
ให้ข้อมูลนะครับว่าได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ
หกหกเก้า โรงพยาบาลปากช่องนานามาอีกทีหนึ่ง
ว่ามีคนมีชาวบ้านแจ้งมาว่าพบศพผู้หญิงในจุดดังกล่าว

ทางศูนย์วิทยุของเทศบาลก็เลยต้องแจ้งตำรวจสพกลางดง

ก็โทรศัพท์กลับไปยังหมายเลขโทรศัพท์
ของผู้ที่โทรแจ้งเหตุเข้ามา
อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมต่างอาณา
มีข้อมูลอะไรบ้างมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แต่ปลายสายเป็นผู้ชายรับสาย
พูดจาวกวนคล้ายกับมึนเมา

ตำรวจก็ไม่รู้แหละว่าเป็นใครตอนแรกนะ
ก็คิดว่าเป็นชาวบ้านที่พบศพแล้วก็โทรมาแจ้ง

เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

นางสาวเกษรผู้ตายคือมีสามีใหม่

มีบ้านพักห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ทีนี้ล่ะครับตำรวจก็ตามหาเบาะแส
คือตามไปที่บ้านที่นายอยู่ก็ไม่พบใคร
พบเพียงถุงยารักษาโรคระบุชื่อจริงว่าสุนทรพรมโชธ
โอ้ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะ
ว่าสุนทรกับนายคนเดียวกันหรือเปล่า

เนี่ยสามีใหม่ที่ชื่อว่านายเนี่ยใช่คนเดียวกับในรูปหรือเปล่า

ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่าใช่
แล้วก็บอกว่าสามีใหม่ของผู้ตายก็คือนายสุนทร
กับผู้ตายก็คือนางสาวเกษร
เพิ่งจะอยู่กินกันมาได้ สี่ถึงห้า เดือนมีอาชีพรับจ้าง
แต่ว่านายสุนทรชอบดื่มสุราแล้วก็มักจะทุบตีภรรยาเป็นประจำนะครับ

แล้วก็ออกติดตามตัวนายสุนทร
ผู้ต้องสงสัยก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมายังจุดเกิดเหตุแล้วครับ
ทีนี้ล่ะครับตำรวจก็ควบคุมตัวไว้เพื่อสอบสวนเบื้องต้น

ปรากฏว่านายสุนทรตอนแรกให้การปฏิเสธ
ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
โอ้นี่ปฏิเสธนะแต่ไปดูร่องรอยตามร่างกายมันมีหลักฐานอยู่ไง
มีหลักฐานนะครับพบรอยเล็บที่หน้าอก
แล้วก็ที่มือมีรอยบาดแผล

ในที่สุดนายสุนทรรับสาภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาเองนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าภรรยาจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่า
ก็เลยเกิดการทะเลาะกันตบหน้าเข้าไปชกไปหลายครั้ง
แล้วกระทืบหน้าอกซ้ำจนภรรยาแน่นิ่งไป

จากนั้นตัวนายสุนทรกลับมาใหม่กลับมาที่เกิดเหตุใหม่
เห็นว่าภรรยาไม่หายใจแล้วนะ
ตอนแรกคิดว่าจะเผาทำลายศพภรรยาทิ้งซะ

ก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นคนพบศพ
นี่แหละฮะคนที่โทรไปที่ศูนย์กู้ชีพของเทศบาล
ศูนย์กู้ชีพเทศบาลให้เบอร์กับตำรวจสพกลางดง
ตำรวจโทรไปหาผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นคนพบศพ
ก็คือนายสุนทรนั่นเอง แล้วก็เสียงมีอาการอ้อแอ้อ้อแอ้เหมือนเมาแล้วครับ ค่ะ
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายแล้วก็ซ่อนเร้นทำลายศพด้วยนะครับ